มาติดตามเรื่องราวหัวใจของหนุ่มหน้าตีคนนี้กันก่อนเลยนะคะ
สำหรับมาร์ทจุธาวุฒิกับแฟนสาวนอกวงการคุณจูน
คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้หวานกันอยู่ดี
แต่ดูเหมือนว่าความรักครั้งนี้อาจจะสั่นคลอนก็เป็นได้นะคุณ
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยออกมายอมรับว่าที่ผ่านมาต้องปรับตัวเข้าหากันอยู่ไม่น้อย
ทั้งเรื่องของเวลาที่ไม่ค่อยตรงกัน
แต่ก็ยืนยันนะว่าไม่ได้กระทบความสัมพันธ์อะไรมาก
และคงไม่ถึงขั้นต้องยุติความสัมพันธ์อย่างที่หลายคนคิด

มาร์ทยอมรับนะคะว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีเวลาก็เลยยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนด้วยกันดี
ก็โอเคครับก็เรื่อยครับ
เรื่อยมันก็ต้องปรับกันต่อปรับกันต่อไปเราใจเย็นขึ้นหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เราอยากจะค่อยดูเขาก็อาจจะผ่านเรื่องอะไรมาเหมือนกัน
แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปวาเลนไทยยังไม่ได้คิดครับ
เราก็บอกทุกมองหมดทุกอย่างอยู่แล้วครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่พร้อมอะไรแล้วก็ถามมาก็ตอบอยู่แล้ว
เขาก็ลงปกติลงสตอรี่ลงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ไม่ได้ลงรูปคู่เจาะจงครับไม่ได้บอกว่าที่ผ่านมาดีทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็
เราก็มีส่วนที่แบบมีปัญหากันไม่ลงรอยกันแต่ก็เออก็ต้องแก้ไขไปครับ
ท้าวันนี้ใช้คำว่าอะไรได้ อืม นั่นแหละฮะ

ก็เพิ่งจะคบกันได้ไม่นานนะคะอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับจูนปรับตัวกันสักนิดนึง
แต่เขาก็ยืนยันว่าปัญหาเล็กน้อยแค่นี้คงไม่ถึงขั้นยุติความสัมพันธ์แต่อย่างใดนะจ๊ะ